การแถลงปิดคดีของตำรวจเนี่ยนะครับมันยังมีคำถามที่สังคมยังสงสัยคาใจกันอยู่หลายเรื่อง
ค่ะอย่างเช่นคุณแตงโมตกลงไปปัสสาวะท้ายเรือหรือเปล่าค่ะอ่า
ก่อนที่จะตกเรือไปเนี่ยนะฮะก็ยังไม่มีใครรู้นะครับ
ตำรวจจะแถลงไหมจะตอบคำถามตรงนี้ได้หรือเปล่า
คลายข้อสงสัยได้ไหมซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรอฟัง
จากเรื่องบาดแผลว่าเกิดจากอะไร วันนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยมีข้อมูลว่า
หลังจากที่แซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐ เป็นหนึ่งในคนที่อยู่บนเรือนะฮะ
แซนเนี่ยให้การกับตำรวจบอกว่าช่วงเกิดเหตุ คุณแตงโมเดินไปเพื่อจะไปปัสสาวะ
ท้ายเรือแล้วพลัดตกเรือ ซึ่งเป็นคำให้การเดียวแล้วก็เป็นบุคคลคนเดียวบนเรือ
ที่ยืนยันว่าเห็นคุณตังโมเนี่ยไปปัสสาวะท้ายเรือ
เพราะว่าที่เกิดเหตุเนี่ยโอ้โหตำรวจบอกมันอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพญา
มันมืดด้วยนะมันยากต่อการหาหลักฐาน
ว่าจะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหรือว่าพยานบุคคล นี่เป็นปัญหาของชุดคลี่คลายคดีนะครับ
ที่จะต้องหาคำตอบให้ได้ว่าก่อนที่คุณแตงโมจะเสียชีวิตเนี่ย
ตกลงไปทำอะไรที่ท้ายเรือค่ะอ่าไปปัสสาวะหรือไปทำอะไรหรือมีใครไปทำอะไร
คุณแตงโมตกเรือไปได้ยังไง ตำรวจชุดคลี่คลายคดีเนี่ย
ได้ใช้วิธีการสอบปากคำพยานแวดล้อมที่เราได้ข้อมูลมานะ
สอบไปทั้งหมดยี่สิบหกปาก ทั้งยี่สิบหกปากนะครับ
เป็นพยานที่คุณแซนเนี่ยเล่าให้กับทุกคนฟัง ว่าคุณตังโมไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือ
แล้วพลัดตกน้ำลงไป พลัดตกเรือลงไปก่อนที่จะเสียชีวิต
ซึ่งพยานทั้งยี่สิบหกปากให้การกับตำรวจตรงกันทุกปาก
ถ้อยคำที่ว่าคุณแซนบอกเนี่ยแหละฮะ
ว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วก็ตกลงไป
แล้วก็ยังยืนยันตรงกันว่า ก่อนหน้าที่คุณแตงโมจะไปปัสสาวะเนี่ย
คุณแตงโมได้ยกมือขึ้น ก่อนจะเอานิ้วชี้ ทาบไว้ที่ปาก
ทำท่าทางเหมือนกับบอกว่า ไม่ให้พูดหรืออย่าส่งเสียง
เพราะกลัวคนอื่นเนี่ยจะรู้อืมอ่าหมายถึงคนอื่นที่อยู่บนเรือค่ะ
นี่นะฮะคือตรงนี้เหมือนกับแซนเนี่ยเขาบอก
ตำรวจเข้าไปไล่สอบปากคำบุคคลแวดล้อมของแซนยี่สิบหกปาก
พอแซนบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้นะเนี่ยปรากฏว่าเขาบอกเนี่ย
แซนบอกกับยี่สิบหกคนนี้เหมือนกับเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังก่อนที่จะมาเจอตำรวจ
ตำรวจไล่สอบปากคำเนี่ย ทุกคนเนี่ยบอกตรงกันหมดเลย
ว่าแซนบอกคุณตังโมไปปัสสาวะท้ายเรือจริงแล้วทำท่าแบบเอามือ
เอานิ้วชี้เนี่ยทาบไว้ที่ปากทำท่าเหมือนบอกอย่าส่งเสียงดังอย่าไปบอกใครอย่าอย่าพูดอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพราะกลัวคนบนเรือเนี่ยจะรู้ว่าเดินมาปัสสาวะท้ายเรือ สิ่งเหล่านี้ ตามข้อมูลของเรา
อาจจะถูกนำมาเป็นข้อมูลในการแถลงข่าว
เพื่อตอบคำถามคลายข้อสงสัยด้วยก็ได้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับเราได้พยายามติดตามหาคำตอบนี้มาโดยตลอดนะครับ
แล้วก็ได้ข้อมูลมาเราไม่ขอเปิดเผยชื่อบุคคลคนนั้นก็แล้วกัน
เอาเป็นว่าเขาเป็นผู้คร่ำวอร์ดของวงการเรือสปีดโบ๊ทคนหนึ่ง
ที่พักอาศัยอยู่ที่ ริมคลองอ้อมนนในพื้นที่นนทบุรี
เขาบอกว่าส่วนมากพฤติกรรมของคนเล่นเรือประเภทนี้ก็คือเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยนะฮะ
เวลาล่องเรือในแม่น้ำส่วนใหญ่เนี่ยร้อยละเก้าสิบ
ถ้าเป็นผู้ชายถ้าปวดปัสสาวะนะคุณเขมสอน นะ
บุคคลคนนี้บอกกับเราว่ายังไงก็ไปฉี่กันที่ท้ายเรือนั่นแหละ
แต่ส่วนมากก็คือให้เรือเนี่ยจอดนิ่งก่อน ส่วนถ้าเป็นผู้หญิง
อันนี้ต้องแล้วแต่คนแต่ส่วนใหญ่จะไม่นิยมใช้ห้องน้ำบนเรือ
เรือสปีดโบ๊ทมีห้องน้ำนะฮะ บุคคลคนนี้เขาบอกกับเรานะ
เขาบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยแล้วแต่คน
แต่ส่วนใหญ่ไม่นิยมใช้ห้องน้ำบนเรือเพราะด้วยความเชื่อแบบไทยว่า
เรือมีแม่ยานางเรือ ผู้หญิงคนไหนจะจะปัสสาวะแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย
บอกเขาก็ไม่สามารถตอบได้นะแต่บางคนเขาก็แบบไม่ค่อยกล้าไปฉี่บนเรือกัน
แต่สิ่งที่เป็นข้อมูลสำคัญก็คือห้องน้ำในเรือสปีดโบสต์
ในลักษณะไซส์เรือแบบที่เกิดเหตุเนี่ยเรือของคุณปอเนี่ย
คือเอาจริงนะต่อให้มีห้องน้ำนะแต่มันก็เล็กแล้วก็แคบมาก ค่ะ
คือมันถ้าจะทำธุระของผู้ชายเนี่ยปัสสาวะของผู้ชายเนี่ย
มันง่ายกว่าของผู้หญิง อ่าซึ่งมันก็ต้องแล้วแต่พฤติกรรมของบุคคลหรือว่า
หรือว่าไซส์ของแต่ละคนว่าจะสะดวกต่อการนั่งปัสสาวะที่ห้องน้ำที่บนเรือหรือเปล่า ค่ะ
คือประเด็นเรื่องของการปัสสาวะท้ายเรือหรือไม่เนี่ยอันนี้เป็นประเด็นที่เชื่อว่าทุกคนรอฟังจากตำรวจในวันพรุ่งนี้
ว่าตำรวจจะมาชี้แจงเรื่องนี้แบบชัดเจนสิ้นสงสัยหรือเปล่า ครับ
เพราะพูดกันตรงตรงเลยว่าส่วนใหญ่จะไม่เชื่อ อืม
ไม่เชื่อว่าคุณตังโมไปปัสสาวะท้ายเรือด้วยความเป็นผู้หญิงด้วย ครับ
เป็นนักแสดงชื่อดังด้วยบนเรือมีผู้ชายอยู่ตั้งหลายคน
ที่สำคัญก็คือนอกจากคำบอกเล่าของคุณแซน ค่ะ
แล้วไปเล่าให้กับอะไรยี่สิบหกปากอะไรที่ตำรวจเขาไปได้ข้อมูลมาเนี่ย
แต่ภาพนี่ใช่ไหม เออมัน มันมีหลัก ฐานอะไรอย่างอื่นไหม
ที่จะบ่งบอกได้ว่าตกลงปัสสาวะหรือไม่ปัสสาวะท้ายเรือ
อันนี้คือภาพของห้องน้ำนะคะ บนเรือ
สูงเจ็ดสิบเซนกว้างห้าสิบเซน

นั่งแบบโอ้โหแทบจะต้องเข้าไปแบบ

อ่า รอฟังนะคะรอฟังจากตำรวจพรุ่งนี้นะคะครับ